อากาศดีดีออกมาปั่นเรือเป็ดคุณผู้ชมค่ะดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ
ปั่นเรือเป็ดไปด้วยพยากรอากาศไปด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นช่วงเวลาที่จะพอได้ตากผ้าได้ล้างจานแล้วก็เอาพืชผลการเกษตรไปตากแดดนะคะ
เพราะว่าอะไรคะหลังจากวันอาทิตย์ไปแล้วคาดว่าฝนน่าจะตกหนักหลายพื้นที่
แต่วันนี้จะมีฝนอยู่บ้างเล็กน้อยพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
มีเมฆปกคลุมอยู่บ้างบริเวณตอนบนของประเทศไทยแถบแถบภาคเหนือแล้วก็ค่อนไปทางตะวันตกของประเทศคือติดกับเมียนมาค่ะ
เพราะว่าบริเวณตอนบนของประเทศเนี่ยมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความร้อนนั่นแหละ
ปกคลุมอยู่บริเวณเวียดนามตอนบนหรือใกล้กับทะเลจีนใต้นะคะ
ก็เลยทำให้อิทธิพลตรงนั้นน่ะส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีฝนตกนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะจะเห็นว่ามีกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดเอื่อยแผ่วเบามาทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
ก็เลยทำให้ภาคใต้ยังมีฝนเล็กน้อยแต่ถือว่าเบาบางมาก
ใครที่จะไปเที่ยวนักท่องเที่ยวที่ไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สบายสบายอากาศดีเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องของลม เรื่องของลมนะคะ
ต้องดูค่ะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้นะคะก็ยังเป็นปัจจัยหลักอยู่นะคะ
ปัจจัยหลักก็คือลมใต้นี่แหละนะคะเดี๋ยวมีอิทธิพลรวมไปถึงอากาศร้อนด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคลื่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะไม่สูงมากนักทะเลเรียบทะเลสงบเห็นแบบนี้แล้วโอ้โห
นักท่องเที่ยวต่างชาติต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนแต่อย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือค่ะสี่ห้าหกเจ็ดไปแล้วห้าหกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศแน่นอน
อย่าลืมทำที่รองรับน้ำฝนกันเอาไว้ด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปพบกับเซเลบแห่งโคราชเจ้าทองแดงทองดีนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ไปที่นี่เห็นไหมบรรยากาศธรรมชาติสวยสดงดงามนะคะเจ้าทองดี กระทิงโทนนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าแรง มันจะลงจากผากระดาษนะคะไปโชว์ตัวตามเนินเขา
ให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจนะคะให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจ
คราวนี้คุณผู้ชมมันออกมาอวดหุ่นนะคะฟิตหุ่น เรียกว่าหุ่นกำยำล่ำบึกของมันนี่แหละค่ะ
นะแต่ว่าไปโผล่ที่ไหนคะโผล่ที่สวนฝรั่งของชาวบ้านในบ้านคลองทุเรียนตำบลวังน้ำเขียวค่ะ
แทะเล็มยอดย่าอย่างอร่อยสบายใจแถมไปกินผลฝรั่งของชาวบ้านด้วย
อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเพราะมันก็เป็นสัตว์ที่หลายคนนั้นอยากจะไปถ่ายรูปนะคะ
จากกระทิงโทนเจ้าทองดีเนี่ยไปที่พิษณุโลกนะคะไปดูเรื่องของอาชีพคุณผู้ชม
คุณแอนสาวเทศบาลนครพิศนุโลกโบกมือลาจากงานประจำ
มาเอาดีกับการปลูกแคคตัสขาย แคคตัสอะไรกระบองเพชรนะคะ
เริ่มจากเลี้ยงเล่นตอนนี้เรียกได้ว่าขายดิบขายดีเลยทีเดียวค่ะ
สภาพอากาศต้องตรวจสอบทุกวันค่ะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันเรื่อยนะคะ
เฉพาะใครที่ทำการเกษตรอย่าลืมหาที่สำรองกักเก็บน้ำเอาไว้
ดิฉันไปปั่นจราเข้มาคุณผู้ชม
ดิฉันไปก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะจระเข้ ทำไงดี ชาละวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่ง
นึกว่าเป็นฮีโร่อยู่ดีสีเหลืองแล่นมาทับ

คุณอยู่บนลำนั้นหรือเปล่า ผมรอดไปแล้ว